นางสาวยิ่งรักชินวัฒน์อดีตนายรัฐมนตรีนะครับ
ที่ตอนนี้หลบหนี

สั่งจำคุกห้าปีไม่รอลงอาญา
จากคดีปล่อยประละเลยให้เกิดการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าว
ล่าสุดนะครับทางรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
นางสาวยิ่งลักษณ์ได้ออกจากดูไบของสหรัฐอารับเอมิเรส
ไปยังสหราชอาณาจักรแล้ว
พลตำรวจเอกศีวรารังศิพรามนกุลนะครับ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เปิดเผยเรื่องนี้

มีข้อมูลนะครับที่เป็นรายงานมาอย่างเป็นทางการ

ได้ออกจากดูไบไปยังสหราชอาณาจักรแล้ว
ซึ่งที่สหราชอาณาจักรเนี่ย

คือคุณยิ่งลักษณ์ไปอยู่ที่ลอนดอนของอังกฤษ
เรามีสนทิสัญญาส่งผู้ร้ายข้ามแดนกันอยู่
เพราะฉะนั้นตอนนี้ตำรวจไทยได้ส่งหมาย
หมายดำนี่คือยังไม่สิ้นสุดคุณลสลิน
ยังไม่รู้ดำรู้แดงเนี่ยอันนี้รู้แดงแล้ว
เป็นคดีคดีชุดหมายแดงแล้วก็คือสารพิพากษาจำคุกแล้ว
ไทยได้ส่งหมายแดงนี้ไปให้กับองค์การตำรวจอาทยากรรมระหว่างประเทศ
ว่าตำรวจสากลทั้งหนึ่งร้อยเก้าสิบสองประเทศแล้ว
เพราะนางสาวยิ่งลักษณ์ถือว่ามีหมายจับแล้ว
เนื่องจากหลบหนีคดีที่ต้องโทษจำคุก
โดยขณะนี้อยู่ในระหว่างการพิจารณาของตำรวจสากล
ซึ่งหากอนุมัติหมายจับหมายแดงให้
ตำรวจในประเทศที่เป็นสมาชิกก็สามารถจับกลุ่มได้ทันที
ขณะที่การติดตามตัวนางสาวยิ่งลักษณ์จากนี้ไปนะครับ
พลตำรวจเอกศิวราถือบอกว่าก็ถือว่าเป็นหน้าที่ของอายการแล้ว
พอตำรวจได้ส่งหมายแดงมาให้ตำรวจสากลแล้วก็เป็นหน้าที่ของอายการในการประสานงาน
ขอส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนขอตามจับตัวเหมือนกับกรณีของนายบอสอยู่วิทยา

ใช่เพราะว่าเป็นหน้าที่ของอีกหน่วยงานหนึ่งแล้วนะครับ
แต่ถ้าคุณยิ่งรักเขาได้สถานะเป็นผู้ลีภัยอยู่ที่ประเทศไหนอะไรยังไง

ว่าเขาจะส่งมาให้หรือไม่ส่งให้นะครับ
ที่คาดว่าพานางสาวยิ่งลักษณ์หลบหนีก็จะดำเนินคดีกับพันธุ์ตำรวจเอกชัยฤทธิ์อนุฤทธิ์
รองผู้บังคับการตำรวจนครบาลห้าในความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดและอีกข้อหาหนึ่งนะครับที่แจ้งไปแล้วก็คือคดีปลอมแปลงเอกสารใช้เอกสารปลอม
เรื่องของทะเบียนรถรถเถื่อนอะไรพวกนี้นะครับ
ส่วนผลการสอบข้อเท็จจริงของพันตำรวจเอกชัยฤทธิ์ซึ่งครบเจ็ดวันในวันนี้แล้วยังไม่มีรายงานจากคณะกรรมการสอบสวนมานะครับ
พลตำรวจเอกศิวราบอกว่าเมื่อมีการแจ้งข้อหาทางคดีอาญาแล้วผลทางวินัย ก็ถือว่าเป็นไปในทางเดียวกัน ก็ต้องมีความผิดไปด้วย
ก็กำชับมาให้ตามรถที่เหลือด้วย
พวกรถเบนส์รถกระบะ
ที่มีข่าวว่าตามรับไปส่งนางสาวยิ่งรักที่จังหวัดสะแก้วอะไรพวกนี้